เดี๋ยวมาดูอันนี้หน่อยดีกว่าค่ะเรื่องของอุบัติเหตุ
กระบะคันนึงเนี่ยขับมาเร็วแล้วก็หลับใน
พอหลับในไปพุ่งชนรถพ่วงสิบแปดล้อสภาพเป็นยังไง
เดี๋ยวไปดูพร้อมกันนะคะ นี่ค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เมื่อตอนเช้าที่ผ่านมาตำรวจสภบางปะกงที่ฉะเชิงเซา
เขาได้รับแจ้งเหตุดูสิล้อมันชี้ฟ้าแบบนี้
หงายท้องเลยนะฮะ ใช่ค่ะจุดที่เกิดเหตุตรงนี้คือ
ถนนเทพรัฐบางนาตราดที่กิโลเมตรที่ สี่สิบห้า
ช่องทางด่วนขาเข้ากรุงเทพเนี่ยนะคะซึ่งรถโตโยต้ารีโวสีเทาดำ
คันนี้เนี่ยเสียหลักแล้วก็ล้อชี้ฟ้าอยู่ตรงเลนขวาเนี่ย
มันกีดขวางการจราจรคนที่ขับรถกระบะคันนี้คือ
โกเมษบุญแพร้วอายุสี่สิบเอ็ดปีก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
ซึ่งจอดอยู่ข้างทางแล้วตัวแม่ฝั่งขวาเนี่ย
ถูกชนพังเสียหายนะคนขับรถพ่วงสิบแปดล้อเนี่ย
คือนายสะอาดอินทวงอายุห้าสิบปีนายสะอาดเล่าแบบนี้
ผมขับรถอยู่เลนซ้ายพอมาถึงจุดตรงนี้
จู่รถกระบะของนายโกเมฆเขาวิ่งมาชนข้างรถผมเต็มแรงเลย
หลังจากนั้นรถเขาก็เสียหลักพลิกคว่ำ
ส่วนนายโกเมฆเนี่ยเขาก็บอกนะ นายโกเมฆคนที่ขับกระบะ
เขาบอกว่าผมรีบไปธุระแต่ว่าตอนที่ผมขับมาผมวูบ
ผมหลับในรถก็เลยเสียหลักเกิดอุบัติเหตุแบบนี้
มันขวางการจราจรเจ้าหน้าที่เขาต้องรีบไปเคลียร์เส้นทางนะคะ
เพื่อให้เปิดการจราจรแล้วก็ให้รถวิ่งได้ค่ะครับ